หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็มีการประกาศเลื่อนการชาปนกิจศพของคุณแตงโมออกไปโดยคุณแม่
ก็แน่นอนว่าคือทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปทางทนายความด้วยนะคะคุณกฤษณะ
ซึ่งก็บอกว่าหลังจากที่ประกาศในพิธีนี้เรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยว่าจะมีการชนะสูตรใหม่เนี่ย
เขาบอกว่าคุณแม่คือตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
หลังจากเมื่อวานนี้แม่พนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโมนิดาประกาศเนี่ย
กลางงานไว้อะไรเลยนะคะบอกว่าจะเลื่อนการชาปนกิจร่างแตงโมไปไม่มีกำหนด
และให้ทนายกฤษณะและทนายเดชาดำเนินการยื่นหนังสืออายัดร่างแตงโมเอาไว้
เพราะว่าแม่ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตรวมทั้งร่องรอยที่ตัวของคุณแตงโมอีกหลายจุด
เพราะว่าได้ดูรูปร่างของแตงโมหลายมุมแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยถึงมาเกิดข้อสงสัยในทีหลัง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปหาคุณแม่แต่ว่ายังไม่รับสายค่ะ
ก็เลยโทรไปสอบถามกับทนายกฤษณะ
ซึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวว่าหลังจากแม่ประกาศกลางพิธีนี้ไปแล้ว
กระแสสังคมเริ่มชื่นชมแล้วก็ให้อภัยคุณแม่
ในฐานะที่เขาเป็นทนายความค่ะก็นำเรื่องนี้ไปบอกกับคุณแม่ของแตงโมแล้ว
คุณแม่ก็สบายใจขึ้นมากแล้วก็เครียดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

ตอนนี้คุณแม่สบายใจขึ้นบ้างหรือยังคะพี่ โอ้สบายใจมากเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ สบายใจแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่กล้าโทรเข้าไปรบกวนท่านเพราะว่าเห็นเห็นน่าจะนอนน่าจะนอนยังไม่ตื่น แล้วตอน
กระแสสังคมแม่ก็ทราบแล้วเนาะว่า แม่เป็นภาพลักษณ์ ครับ อ่าอ่าครับ อ่าผมผมอ่านดูแล้วก็เดี๋ยวจะได้แจ้งคุณแม่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าคุณแม่ครับคุณแม่ก็ยังไม่ได้ดูสื่อแต่ว่าส่วนมากจะจะฟังจากผมกับญาติญาติข้างๆนะครับ ค่ะ แล้วอย่างเงี้ย
ทีนี้เรื่องประเด็นการยื่นหนังสือถึงนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ทางทนายกฤษณะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะติดภารกิจไปขึ้นศาลในฐานะทนายของลูกความอีกรายหนึ่งก่อน
ก็เลยให้ทางทนายเดชาเป็นคนไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมในการขออายัดร่างคุณแตงโม
และจากการหารือร่วมกันกับแม่ของคุณแตงโมแล้วก็ครอบครัว
รวมถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา

ก็มีความเห็นตรงกันว่าจะนำร่างของคุณแตงโมไปชนะสูตร
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ส่วนประเด็นเมื่อวานนี้ที่กลุ่มทนายมาร่วมงานศพ
และสังคมก็เชียร์ให้ร่วมกันทำคดีเลยเนี่ยนะคะ
ทางทนายกฤษณะบอกว่ายินดีค่ะที่จะร่วมงานกับทนายทุกท่าน
แต่ก็ต้องขอปรึกษากับแม่ของแตงโมและทนายเดชาก่อน

ให้ทำงานร่วมกับทนายเดชาแค่เท่านั้นค่ะ

เดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่นะคะ ไปฟังกันค่ะ ผมกับอาจารย์เดชาเนี่ยต้องเดินคู่กันไปก่อนคนอื่นก็คือคนอื่นเนี่ยผมจะคุยกับคุณแม่ว่าคุณแม่อย่าเพิ่งมาทำอะไรกับเขาคือถ้างั้นอะมันจะสเปะสปะไปหมดทุกคนก็เดินเกมข้างนอกก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าอย่าเพิ่ง
คดีในในในส่วนของคดีความหรือว่าการผ่าชันสูตรอะไรเนี่ยขอให้เป็นผมกับทนายเดชาสองคนเดินคู่กันไปก่อนนะครับ ทนายกฤษณะก็ยังบอกอีกนะคะว่าได้ประสานไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วอะค่ะแล้วก็ได้รับการตอบรับว่ายินดีจะชันสูตรร่างของคุณแตงโมเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดและก็รอบคอบด้วยนะคะก็ดูเหมือนทุกฝ่ายนี่คือตอบรับกันหมดค่ะ
มีการส่งตัวไปแล้วก็ไปเริ่มชันสูตรกันเมื่อไหร่ นะคะ ใช่ ค่ะโดยเฉพาะกลุ่มทนายที่เราได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะเนี่ย เขาเรียกกันว่าเป็นทีมอเวนเจอร์กัน เลยทีเดียวนะคะโอ้ โหสี่คน tag team กันแหมแล้วก็ทนายตั้มนี่ก็มีการเหมือนกับเข้าไปสวมกอดคุณแม่ด้วยนะคะ อืม ค่ะ อเวนเจอร์ ค่ะ